สวัสดีครับ สวัสดีคุณชนะค่ะ
สวัสดีครับคุณชิสา ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสองคนใน

เออแล้วฟ้าครึ้มดำมืดมาเลย

แต่ก็หยุดตกกันไปแล้วแดดเริ่มมา

แต่ว่าไม่รู้ตอนเย็นจะยังไงนะคุณชิสา
อากาศมันก็เป็นแบบนี้แหละคุณผู้ชมค่ะ

ก็จะมีความเสี่ยงแตกต่างกันไปนะคะ
ช่วงนี้ก็คงต้องตรวจสอบสภาพอากาศกันบ่อยหน่อย

มีน้ำท่วมบางพื้นที่เดี๋ยวเราค่อยเล่าสู่กันฟัง

ก็บอกกันมาได้นะว่าจังหวัดของคุณผู้ชมนะ

ส่งมาทางช่องทางไลน์เรารอจะอ่านอยู่นะครับ

และรายการใหม่เราไม่อยากให้พลาดเลย
กันยายนนี้เรามีนัดกันกับรายการใหม่นะครับ

นี่ฮะรายการเปิดปากกับภาคภูมิ

เพื่อเปิดปากเปิดความจริงกับการเจาะลึกทุกเรื่องนะครับ
และจะมีการเชิญคนในข่าวมาเปิดปากเพื่อแลกเปลี่ยน

ให้คุณผู้ชมได้ฟังกันแบบสดในรายการเนี่ย
เต็มอิ่มจุใจตลอดสี่สิบห้านาที
แน่นอนค่ะผู้ที่จะดำเนินรายการก็คือ
พี่อุ๋ยภาคภูมิพันธ์สถิตย์คนข่าวตัวจริงของไทยรัฐทีวีค่ะ
จะมานั่งเปิดปากเปิดความจริงเลยนะคะ
ติดตามให้ได้จันทร์ถึงศุกร์เวลาบ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป

ย้ำกันอีกทีเปิดปากตอนแรกจันทร์ที่ห้ากันยายนนี้

ใช่ค่ะพี่อุ๋ยเขาก็ตั้งใจทำงานนะ
อยากจะมาเปิดปากตีแผ่ประเด็นต่างไงติดตามกันให้ดีนะคะ
แต่เรื่องที่ที่ฉันบอกเอาไว้ว่าบางพื้นที่น้ำท่วมชนบุรีค่ะ

มันเป็นเพราะอะไรแล้วท่วมหนักแค่ไหนไปดูเลยดีกว่าค่ะ

แต่ถ้าเจอแบบนี้กับตัวเองไม่น่าจะซึ้งนะคะ

นี่เขาเรียกว่าเป็นน้ำทะเลหนุนสูง
คือไม่รู้อันไหนทะเลอันไหนถนนแล้วค่ะ

คือถ้าใครเคยไปแถวนี้ก็พอจะนึกออกนะ
ใช่ค่ะ ตรงนี้ถนนเลียบชายทะเลที่จังหวัดชนบุรีไง
ถูกต้องแล้วค่ะคือคนในพื้นที่เขาจะชินกับเหตุการณ์นี้แหละ
เวลาน้ำทะเลหนุนสูงทีไรมันก็จะหนุนมาท่วมถนนทุกครั้ง
รถที่ขับผ่านถนนตรงเนี้ยก็ต้องทำใจอะ
บางทีโดนน้ำทะเลก็อาจจะทำให้เครื่องยนต์สึกรอเสียหายได้ถูกไหม
ก็ต้องระมัดระวังอะถ้าหากว่ารู้ว่าเป็นช่วงน้ำหนุนขึ้นมาแล้วก็

คือก็เคยไปนะไปถ่ายรายการตลอดกิน

จริงค่ะเห็นวิวแบบอุ้ยสวยงามสุด
จริงฮะชาวเน็ตเข้ามาชมคลิปนี้นะฮะ
หลายคนก็คอมเมนต์กันไปด้วย
เพราะว่าหลายคนที่มาคอมเมนต์เขาเป็นคนในพื้นที่
ถ้าวันไหนวันพระจันทร์เต็มดวงเขาว่าอย่างนี้

บอกเลยว่าเป็นเรื่องปกติของสะพานใหม่แห่งนี้ว่างั้น
ใช่ค่ะเป็นเรื่องที่ชาวชนบุรีเขารู้กันดี
อ่าก็ต้องเรียกว่ารับสภาพไหม

ว่าเราจะมีเทคโนโลยีอะไรไหม

มันมีชุดข้อมูลที่น่าสนใจ

เขาเหมือนกับว่ามีการทำวิจัยออกมากับผู้ที่ป่วยเป็นโควิด
แตกต่างกันก็คือกรุ๊ปเลือดแต่ละกรุ๊ป
มันจะมีผลที่แตกต่างกันไหม
กับเรื่องของอาการลองโควิด
น่าสนใจกรุ๊ปโอกรุ๊ปเอกรุ๊ปบีหรือกรุ๊ปอะไร
กรุ๊ปไหนที่มีอาการลองโควิดมากกว่ากันไปดูข้อมูลชุดนี้หน่อยครับ คุณผู้
คุณผู้ชมฮะเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมานะฮะทางด้านรองศาสตราจารย์นายแพทย์ธีระ
วรธนารัตน์นะครับก็คุณหมอธีระนั่นแหละ ได้ออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก ครับ ค่ะ
เกี่ยวกับอาการลองโควิดของกรุ๊ปเลือดต่าง
พบเจอกับปัญหาที่แตกต่างกันออกไปคุณชิสา
โดยผลที่นำมาแพร่เนี่ยนะคะก็ถูกเผยแพร่ลงในผลการศึกษา
วารสารการแพทย์ระดับโลกมีการรับรองความน่าเชื่อถือแน่นอนแล้วค่ะ
ซึ่งการวิจัยนี้นะคะเขานำผู้ป่วยที่เคยติดโควิด สิบเก้า
จำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดคนมาทำวิจัย
ซึ่งมีผู้ป่วยที่เป็นลองโควิดสามสิบหกคนนะคะ
จะมีความสัมพันธ์กับการเกิดอาการลองโควิด
มากกว่ากลุ่มอื่นถึงหกเท่า
เอ้าฟังแล้วตกใจผมคนนึง
คุณกรุ๊ปโอเหรอคะ ผมกรุ๊ปโอครับ

อย่าได้เป็นทีเดียวเดี๋ยวคุณเป็นนานกว่าชาวบ้านเขา

เรื่องของผลการวิจัยนี้เนี่ยก็ต้องบอกก่อนนะ
มันเป็นการศึกษาในกลุ่มเล็กเท่านั้น
คน ถูกต้องครับคุณชิสาอย่างไรก็ตามครับ
ในอนาคตเนี่ยมันจะมีการศึกษาในกลุ่มใหญ่ที่มากยิ่งขึ้น
ใหญ่กว่าเดิมจำนวนคนมากกว่าเดิม
เพื่อให้เห็นผลที่แน่ชัดและชัดเจนมากกว่าเดิมนั่นเอง

เพราะฉะนั้นถ้าได้รับข้อมูลชุดนี้ไปแล้ว

ยังไงซะเราก็ป้องกันตัวเองไว้ก่อน
กาดอย่าตกใครที่กรุ๊ปโออย่างผม

ต้องทำให้ร่างกายตัวเองแข็งแรงเข้าไว้
มีความเป็นไปได้ถ้าหากมีโอกาส
ก็พักผ่อนเยอะนอนหลับมาก
นี่อย่างผมนี่ได้เวลาว่างแล้วผมหลับตลอดเลยนะ

ส่วนเรื่องของการขับรถสัญจรบนท้องถนน
บางทีเราก็ระมัดระวังการขับขี่
แต่ดันไปเจอถนนหนทางที่มันไม่พร้อมนี่สิ

อย่างกรณีนี้ที่จังหวัดกรุงเทพมหานครเนี่ย
ถนนผนโยธินสายหนึ่งนี่นะคะมันจะมีแผ่นเหล็กปิดถนนอยู่ปิดท่ออยู่
แต่มันปิดไม่สนิทเป็นปัญหากับมอเตอร์ไซค์ค่ะ
คุณผู้ชมดูเลยนี่แผ่นเหล็กแบบเนี้ยเหมือนเขากำลังซ่อมท่อแบบนั้นนะคุณชนะ
คือถ้าเป็นรถยนต์โอเคขับผ่านได้แต่ถ้ามอเตอร์ไซค์แล้วก็มีดุ้งนะ
คือสะดุดล้มฉลับล้มได้เลยนะคะเนี่ยบริเวณที่เกิดเหตุตรงเนี้ยนะคะ
คืออยู่บริเวณขาออกก่อนลงอุโมงวงเวียนบางเขนถนนผนโยธินอยู่แถบนั้นน่าจะพอนึกออกเนอะ
คือจุดเนี้ยเขากำลังมีการขุดร้อยท่อสายไฟลงดินแต่ว่าช่วงที่หยุดการทำงานเนี่ย
เขาก็จะเหมือนกับปิดเอาไว้ชั่วคราวโดยการเทปูนทับไว้แล้วก็ใช้แผ่นเหล็กสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่เนี่ย
ทับไว้อีกทีในลักษณะแบบนี้ นะคะแต่ว่าเขาไม่ได้มีการยึดอะไรให้มันแน่นหนาถาวรไงนี่อย่างนี้
เวลารถขับขี่สัญจรไปมาแล้วมันก็สามารถที่จะเคลื่อนขยิบออกมาแบบนี้ได้ไงคุณชนะ
อันตรายนะ แล้วคุณเชื่อไหมว่ามอเตอร์ไซค์หลายคันขี่มาผ่านแถวเนี้ย
เสียหลักล้มมาแล้วนะคะเออ คือล้มไปอะไม่เท่าไหร่บางทีอะ
โดนรถหลังอะ น่ากลัวนะ อะล่าสุดนะครับ ว้าย นั่นสิ
บอกว่ามีพนักงานรักษาความปลอดภัยแห่งหนึ่งขี่รถมอเตอร์ไซค์ผ่านจุดดังกล่าวแล้วไปเหยียบ
กับแผ่นเหล็กทำให้ยางรถจักรยานยนต์ล้อหลังเนี่ยรั่ว
แก้มยางฉีกได้รับความเสียหายเนี่ยคันนี้นี่แหละ
เขาก็เลยไปเดินทางไปที่สนบางเขนเพื่อลงบันทึกประจำวันไว้ก่อน
ก็ต้องเรียกร้องค่าเสียหายอะไรแบบนี้แหละกับผู้ที่รับผิดชอบอะเนาะ
เขาบอกว่าแผ่นเหล็กมันปิดไม่สนิทชาวบ้านอยากฝากไปยังสำนักงาน
เขตบางเขนซึ่งอยู่ไม่ไกลจากจุดนี้
หรือว่าผู้ที่ดำเนินการหรือใครก็ตามที่เป็นผู้รับผิดชอบในเรื่องนี้
ให้มาซ่อมแซมหน่อยหรือให้มาจัดการให้มันเรียบร้อยจะซ่อมอะไรเนี่ยผมว่าชาวบ้านเขาเข้าใจนะ
แต่ถ้าซ่อมแล้วมันซ่อมไม่เสร็จซ่อมไม่ดีทิ้งค้างเอาไว้แบบนี้โอ้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนครับ
เดือดร้อนกันถือว่าบอกข่าวกันตรงนี้ละกันใครไปแถวนั้นก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ
ใช่ครับมาดูเรื่องนี้เตือนภัยสำหรับใครที่ชอบเพราะดูในโซเชียลติ๊กต๊อกกันเยอะ

ใครก็ตามน้องๆหนูๆหรืออยากจะแบบว่าลองเล่นกับพวกรถใหญ่รถสิบล้อบ้างหรือว่ารถไฟบ้างที่เวลาผ่านมาแล้วขอจังหวะสามช่าทำเงี้ย อย่างเงี้ย
แล้วจะมาสามชงสามช่าไม่สนุกไม่ตลกเลยไม่เชื่อไปดูคลิปนี้ฮะ

วิ่งไปกะจะขอจังหวัดสามชาติกับรถไฟ
แต่คุณออกไปเนี่ยคุณเกือบโดนเฉียวนะ

จริงค่ะมาเร็วมาแรงจริงนะ
เพราะฉะนั้นอย่าหาทำฮะเอาคลิปนี้มาฝากเตือนภัยกันนะครับคุณผู้ชมครับ
เพราะไอ้การไปขอจังหวัดสามช่าเนี่ยนะฮะกับรถใหญ่น่ะบางทีคุณไม่ได้ฟังสามช่าหรอกนะ
สุดท้ายจะไปฟังธรณีกันแสงแทนนะ
อย่างนั้นไม่ดี แต่แด่แด่แด่แด่แด่นะ
เศร้าเลยอะ นั่นน่ะสิครับ
ทางทีม พี อาร์ ของการรถไฟแห่งประเทศไทยเขาก็
เอาคลิปนี้มาฝากเตือนเอาไว้ในเพจของเขาครับคุณชิสาครับ
ก็บอกรายละเอียดกันอีกทีนะคะว่า
มีเยาวชนชายดูเป็นวัยรุ่นเนอะ
วิ่งหารถไฟเพื่อที่จะไปขอจังหวะสามช่า
แต่จังหวะนั้นมันมาผิดจังหวะไงคุณชนะ

คือเขาคงจะกะว่าไปแล้วรอดูรถไฟมา
แต่มันไม่ทันไงรถไฟมาซะก่อน
คือมาแบบกระทันหันประชันชิดแล้วอะค่ะ

สุดท้ายนะคะรถไฟก็ไม่ได้บีบแตรสามช่าให้

บอกอย่ามาใกล้ฉันนะอันตราย
ถึงแม้จะไม่เกิดอันตรายเกิดขึ้น
แต่ได้เห็นคลิปนี้เป็นหลักฐานสำคัญ

ล่าสุดนะครับในสถานีรถไฟศรีคิ้ว
เขาไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อนเลย
ที่สพอำเภอศรีคิ้วไว้เป็นหลักฐาน

จะเรียกตัวเยาวชนที่อยู่ในคลิปเนี่ย
มาทำประวัติ แล้ว ก็ตัก เตือน โอ้โห เป็นเรื่องเป็น ราว

เขามีกฎหมายของเขาอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ

คืออยู่จะไปโดนปราบกับความคึกขนองแบบนี้
มันเสียตังค์มันคุ้มไหมล่ะเลยอะ
เพราะฉะนั้นฝากเตือนนะไม่ใช่แค่รถไฟอย่างเดียวนะ

ขอรถบรรทุกรถสิบล้อเอ่ยอะไรเอ่ย
แล้วมันจะมีแบบเสียงแบบอะไรมา
อะไรก็ว่ากันไปตามจังหวะซึ่งมันอันตรายนะคะคุณผู้ชม

เผื่อว่าใครจะบอกลูกบอกหลานบอกวัยรุ่นกันได้ด้วยเหมือนกันนะ
เรื่องนี้ก็ต้องช่วยกันหน่อยเพราะว่าหนูน้อยจอมสนคนหนึ่งค่ะยังไง

เอองานนี้เดือดร้อนทั้งพระทั้งคนเลยค่ะ
เอาได้แล้วได้แล้วเก่ง เก่งเก่ง เอา ดันออกไปดันออกไป ค่อยๆค่อย นี่มันไปข้างนี้ ได้ละเออโห แป๊บเดียวลูก

ขออุทานว่าคุณพระช่วย ต้องให้คุณพระช่วยจริง
นี่ช่วยจริงเลยจริงเลยนะคะคือหนูน้อยคนนี้ค่ะ
คือชนอะตามภาษาเด็กเนาะมุดไปมุดมาสุดท้ายไปติดที่พนักเก้าอี้กับตัวที่นั่งอะค่ะ
มันเป็นช่องแคบตอนเข้าก็จะเข้าง่ายอะสิ
แต่ตอนออกนี้มันลำบากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่วัดดงละครอำเภอเมืองนครนายกนะคะ
ส่วนพระท่านที่มาช่วยเหลือก็คือพระมหาสิริวัฒนาศิลสาโรเจ้าอาวาสวัดดงละครนี่แหละ ครับ
ท่านก็พยายามที่จะช่วยดันศีรษะน้องออกมาพลิกซ้ายพลิกขวาแล้วก็ไม่รอดค่ะคุณชนะ
สุดท้ายท่านเจ้าอาวาสตัดสินใจไปเอาไขควง
ถอดเบาะออกเลยค่ะทำให้จะได้มีพื้นที่ว่างในการเอาศีรษะออกมาได้สำเร็จ
เราก็เคยเห็นหลายครั้งนะหัวเด็กเนี่ยนะ
เข้าได้ทุกช่อง ปัญหาคือเข้าได้แต่ออกไม่ได้นี่แหละฮะ นี่แหละ
ไปถามคนนี้นางนภาพรคำสิงอายุสี่สิบสองปีซึ่งเป็นน้าสาวของหนูน้อยคนนี้
เล่าว่าหลานชายคนนี้นะชื่อจิ๊กโก โอ้โหน้องสนสมชื่อเลย จิ๊กโก
อายุหกปีบ้านอยู่ติดกับวัด อะคือที่บ้านนะน้าสาวเล่าอย่างนี้บอกว่า จ้าจิโกว่าไง
มักจะมาช่วยงานที่วัดอยู่ตลอดก็คุ้นเคยกันดีอะ ไอ้วันนั้นน่ะ ค่ะ
เธอกำลังคุยเรื่องงานกับเจ้าอาวาส จิโกมาด้วยดิ ค่ะ
โกอยากมาด้วยครับนะ จู่ๆจิโกร้อง ร้องนะนะ
ช่วยโกด้วยโกหัวติด จากคุยอยู่ดีๆตกอกตกใจเลย เออ ตกใจ
ตอนแรกน้าก็ขำ สักพักไม่ไหว สงสารโกเอาหัวออกไม่ได้ เออ อุ้ย
ไม่รู้จะยังไงก่อนดีนะคะเพราะว่าคุณผู้ชมเก้าอี้เนี่ยมันมีช่องว่างอะ
ประมาณสักเก้าถึงสิบเซนติเมตรเท่านั้นหัวมันเล็กมากช่องมันเล็กมากอะ
แล้วหัวเด็กยังไงโตกว่านั้นแน่นอนนะคะคือก็ไม่รู้เหมือนกันมุดไปท่าไหน
เอาจริงนะในเมื่อมันมันแคบแค่นี้ตอนเข้าเข้ายังไงอะ ใช่
ก็คงจะเอาหัวมุดเข้าไป เอาหัวมุดอะ ก็มุดยังไงล่ะคุณชนะ
ไปไปทางตรงนั่นแหละแต่สักพักเล่นไปอะเอียงหัวไง
พอเอียงเท่านั้นแหละมันเหมือนโดนล็อก
โดนล็อกแล้วจะเอาหัวออกมาไม่ได้เด็กตกใจแล้วเออ
ลืมไปแล้วว่าเอาหัวเข้าไปยังไง สุดท้ายต้องเนี่ย เออจริงจริง
ต้องพึ่งพระท่านมาค่อยค่อยหมุนน็อตออกทีละตัว สุดท้ายออกได้
แล้วแงะแกะเก้าอี้ออกมาเลย จริงจริงแล้วที่ที่นั่งเนี่ย
มันก็จะมีโครงเหล็กอีกนะ ถูกไหมซึ่งโครงเหล็กมันก็จะเป็นช่องสี่เหลี่ยม
อยู่ดีไงคุณ ตอนที่หมุนออกน่ะเอาเบาะออกไง

แต่เก้าอี้บางตัวมันจะมีเก้าอี้เป็นโครงเหล็กที่เป็นทรงเบาะคุณเข้าใจไหม

แต่สุดท้ายโกเอาหัวออกมาได้นะออกมาได้

แต่มันก็มีบางคลิปที่เราเห็นในบางมุมที่ว่า
ผู้ที่เป็นเหยื่อพยายามจะหลอกล่อคนที่คิดจะมาหลอก
ลองดูซิว่าเขาหลอกล่อยังไงฮะ

ใช่ค่ะ ผม ผมประวิทย์ครับ ประวิทย์ประวิ
วิทย์ตลครับ วิทย์วอิสวิทย์นะครับ อ๋อ โอเคค่ะว่าประ
แบบนั้น อ๋อไม่ใช่ครับอันนั้นเดินไม่ไหวครับ อ๋อ อ๋อค่ะ ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ เออใช่ใช่ใช่นี่หว่า

ค่ะ วอแหวนสลีงองูครับ วงสวิงครับ คุณประวิทย์
วงสวิงนะคะ ใช่ครับประวิศวงศ์สวิง
โอ๊ย ชื่อนามสกุลเนอะ

สอเสือนะ ประวิส สอเสือด้วย

วง แหวนงองู วงอะไร

วงสวิงประวิทย์วงสวิง

เอ้า ก็ว่ากันไปว่ากันไป ชื่อเด็ด
คือเรื่องของ เรื่องนะฮะ เจ้าของ คลิปเนี่ยเขา ก็ถ่าย ไว้กะ ว่า ค่ะ ค่ะ งั้นเดี๋ยวดิฉันทำการตรวจสอบ ในระบบให้อี ก
จะเอามาลงในโซเชียลเพื่อจะฝากเตือนภัยกัน
เพราะว่าแก๊งคอร์เซนเตอร์เนี่ยที่โทรมาน่ะ
มาใช้อุบายในเรื่องของการที่ว่าค้างค่าบัตรเครดิต

ยอดรวมหกหมื่นค้างมาแล้วสามเดือนก็ว่ากันไปลักษณะแบบนี้
แต่ตอนที่จะสืบค้นหาข้อมูลข้อมูลเนี่ยเขาก็พยายามพูดแบบ
คอร์เซนเตอร์ทั่วไปใช่ไหมขอชื่อหน่อยนามสกุลหน่อยทำอะไร
ก็บอกชื่อไปแบบนั้นประวิสวงสวิง
สุดท้ายนี่คือไม่ได้หลอกเงินเราไปได้ใช่ไหม
สุดท้ายไม่ได้หรอกครับสุดท้ายก็กลายเป็นว่าเออไปเหมือนกับประมาณว่า
หยอกล้อหยอกเอินกับพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซะอย่างนั้น อ่า แล้วนอกจากนี้นี่ ไอ้ที่คุยคุยนี่ยังมีเยอะกว่านี้อีกนะตัว พี่คนนี้ ยังมี การ บอกว่าเออ ตัวเขาเนี่ยนะ เงินไม่มีหรอกแต่มียานอวก็ก็แกล้งเขาอะไรอย่างนั้น สงสัยต้องจำ จำลอง อ๋อ ค่ะ สงสัยต้องจำลองยาน อวกาศกับไฟแนนซ์หน่อยครับมีครับมีเพราะว่า
ศ ถ้าอยากจะได้เงินไปชำระค่าบัตรเครดิตก็ต้องเอายานอวกาศไปขายก่อน ก็คุย กันได้นานสองดานเนาะ สุดท้ายก็วางหูกันไป จิ้มนะอะมาสนุกสนานเฮฮากันหน่อยในช่วงนี้กับสะกิดยิ้มนะ มาดูเรื่องราวของหนุ่มสาวพนักงาน ฮะ โอ้โห นี่ โอ้โหล้ำโลกไปอีกนะ ค่ะ ค่ะอะ
เวลาเขาสแกนหน้าเข้างานกันดูซิว่าทำได้ไหม
สแกนหน้าติดหรือเปล่าติดตามเลยในช่วงของ

สกิดยิ้ม

ไม่ได้ลงทะเบียน
ขอบคุณค่ะ
ทำปากจูแล้วได้เฉย
คือไอ้ รูป ที่เขาใช้ ลงทะเบียนเอาไว้น่ะไม่ ได้ลงทะเบียน

เพราะฉะนั้นหน้าธรรมดาหน้าตาที่แบบว่า
มีหน้ากากอนามัยบังหน้าไว้ ก็เลย สแกนไม่ติด ไม่ได้ลงทะเบียน
เธอเลยจำใจว่าต้องทำแบบนี้

ต้องจุ๊บทุกเช้า

การสแกนเนี่ยบางครั้งมันเหมือนเป็นการให้กำลังใจเราในทุกวันนะ

กรุณาลองใหม่อีกครั้งค่ะ

ให้เรามีความพยายามสู้ต่อไป

ตามต่อกันแบบชัดกับพวกเรานะครับ
เพราะว่าจะไปดูเรื่องของเรื่อง
หนุ่มคนนี้อยากจะบินได้
ภารกิจครั้งนี้จะบินสำเร็จหรือไม่เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
มาดูการเล่นกีฬาผ่านผลในน้ำบ้างมีหลายอย่างเหมือนกันเนอะ
เจสสกีบังเอยหรืออะไรหลายอย่างดิฉันก็เรียกไม่ถูก
แต่ว่าอย่างหนึ่งที่อยากให้คุณผู้ชมไปดูก็คือฟลายบอร์ด
มันก็คือกีฬาผ่านผลแบบหนึ่งที่หนุ่มคนนี้น้ำหนักถึงร้อยโลเขาก็อยากเล่น

มันจะเล่นได้ไหมหน้าตาเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ

ลุ้นลุ้นลุ้น

คือลักษณะเหมือนมันจะเป็นท่อสายยางน้ำใหญ่ถูกไหมแล้วมีแรงดันน้ำสูงสูง
มันมันดูเหมือนเขาเล่นมวยปั้มกันในน้ำมากกว่านะ
ก็เขาหนักตั้งร้อยกิโลกรัมทีนี้ไฟล์บอร์ดมันก็เลยดันไม่ขึ้น

สุดท้ายก็ประคองขึ้นมาจนได้

เชื่อว่าหลายคนคงจะพอคุ้นหน้าคุ้นตาแล้ว

เห็นในเมืองจีนเยอะซึ่งคลิปนี้ก็เกิดขึ้นที่มณฑลตงกวน
เสมอที่เมืองตงกวนมณฑลกวางตุ้งทางตอนใต้ของ
อย่างนี้เขาเรียกว่าฟลายบอร์ดนะ โอ้ชัน ฟลายบอร์ด
จะบิน มีปีกฉันจะบิน ไปด้วยกัน

ไปดีกว่า
เดี๋ยวเราพักกันแป๊บเดียวคุณผู้ชมครับ
ช่วงหน้าเดี๋ยวไปดูกันหน่อยพ่อหนุ่มคนหนึ่ง
จะเซอร์ไพรส์แฟนที่เขารับปริญญา
นี่แบงค์ร้อยเป็นฟ่อนเอามาทำอะไร
เดี๋ยวมาตามหาคำตอบกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในเบรกนี้จะพาไปดูพ่อหนุ่มคนหนึ่งโอ้โหไอดอลตัวจริง
นี่เลย แฟนสาวจะรับปริญญากลัวแฟนจะร้อนก็เลยทำร่มแบบนี้ไปให้ครับ
ไอ้ยา ธรรมดาซะที่ไหนเรา อุ้ยร่มเงิน เงินจริงๆไม่ใช่สีเงินนะ
แต่ที่เห็นเงินน่ะแบงค์ร้อย อุ้ยกี่ใบอะคะคุณชนะ กี่ใบกี่ใบคุณชิสา
ร้อยใบ ไม่เสียเวลาบอกเลยหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ใบ

บาทหรือใบ อ๋อรวมแล้วหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยบาท โอ้ บาท ใช่ โหอะไรจะขนาดนี้
สายเปย์จริงพ่อหนุ่มเอ้ย ยกให้เป็นไอดอลเลย ค่ะและขอบคุณคุณผู้ชมด้วยที่ส่งข้อความมาพูดคุยกัน
เราเลยมีภาพน่ารักน่ารักเป็นน้องหมากระโดดเชือกให้ชมกันค่ะ รายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐรออยู่ต้องลาไปแล้วสวัสดีครับสวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง